หลังจากที่ฝนเปียกเนี่ยหายไป

คืนนี้จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตก
นะครับแล้วก็ช่วงวันอาทิตย์ที่สิบหกถูกไหมฮะหวยออกพอดีอ่า
จะมีดาวหางอีกหนึ่งดวงผ่านเข้ามา
แล้วก็เมืองไทยของเราสามารถที่จะเห็นได้ด้วย

ที่จะสามารถเห็นได้ภายใน สองสาม วันนี้
แล้วก็ในฤดูหนาวเนี่ยปกติท้องฟ้าจะค่อนข้างโปร่ง

แล้วก็ช่วงเวลากลางวันมีความสั้นกว่าช่วงเวลากลางคืน
โอกาสที่เห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ก็จะเห็นได้ยาวนานกว่า
จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะพอเหมาะพอดี

ใครสนใจอยากที่จะชมปรากฏการณ์
อยากที่จะเออใกล้สิบหกแล้ว
ไปขอพรก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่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

ผลกระทบเช่นเดียวกันเป็นผลกระทบอ้อมนะครับ
ก็คือจากกระแสลมที่มีความแรงในระยะนี้ในพื้นที่
ภาคใต้นะครับตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างเลย
ฝั่งอ่าวไทยยังคงต้องระวังเรื่องของคลื่นลมอยู่
โดยเฉพาะตั้งแต่ตอนกลางไปถึงตอนล่างคลื่นลมอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
เช้าวันนี้ก็ตั้งแต่ระนองสุราธานีนครศรีธรรมราชตรังปัตตานียะลานราธิวาส
นี้ยังคงมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในเช้าวันนี้
ซึ่งจากการคาดการณ์กรมอุตุนะครับสีเขียวคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนสีฟ้าครับ
คือความหนาวเย็นที่แผ่ลงมาจะสังเกตว่าถ้าหากคำนวณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ต่อเนื่องไปเรื่อยเลยเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าสีฟ้าครับเข้ามาปกคลุมกินพื้นที่ในเมืองของเรา
หลายพื้นที่นะครับตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ข้างล่างนี้เป็นเลข หนึ่งพันสิบแปด หนึ่งพันยี่สิบ ก็ถือว่าเป็นเลขที่เอาความหนาวเย็นเอาลมเย็นๆเนี่ยนะครับ
มาฝากเมืองไทยของเราไปเรื่อยนะครับซึ่งอันนี้เป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุ
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ
ก็เราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศเย็นๆประมาณนี้นะครับต่อเนื่อง
ความรุนแรงก็จะลดลงนะครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากการคาดการณ์กรมอุตุนะครับ
สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงก็จะพบว่าหลายพื้นที่หลังจากนี้ก็จะค่อยๆเย็นลงเย็นลงนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้ภาคเหนือหลังจากที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีอากาศเย็นลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆทรงๆจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเหมือนกับในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะชมได้นะครับตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจนถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับก็ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทางกลุ่มดาวคนคู่นะครับ
ซึ่ง ในจุดนั้นเองครับมองขึ้นไปครับเขาบอกว่าสามารถที่จะมองเห็นฝนดาวตกเนี่ยนะครับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ดวงต่อชั่วโมงนะครับในพื้นที่ที่ท้องฟ้าเปิดโล่งแล้วก็มืดสนิทนะครับ
ซึ่งฝนดาวตกเนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ปกติเนี่ยเขาเกิดขึ้นทุกปีทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย
โคจรมาถึงจุดนี้เนี่ยทุกปีก็จะมีการดูดเอาฝุ่นละอองต่างๆเข้ามา
เป็นข้อมูลฮะ ใช่ นะครับก็ถ้าเกิดได้ก็มาแบ่งกันด้วย ให้ ตัวเลขซะ เยอะเลย อ๋อเป็นข้อมูล นะ อืม อ่า ครับ
ยังไงก็ขอพรด้วยละกันนะครับจะใกล้สิ้นใกล้สิ้นเดือนแล้ว
ช่วงนี้โอเคครับเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวดูฝนดาวตกคืนนี้ก่อน

อยู่ถึงหรือเปล่าคืนนี้หลังเที่ยงคืน นะครับ หลังเที่ยงคืนโอเค
ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ